บอลยาวตรงนี้ของกิติพงศ์ครับวรชิตหลุดไปเลย
เราไม่ล้ำนะครับจังหวะนี้แต่เลือกยิง ออกข้างไป
มีจังหวะยกมือเนี่ยครับคือเขาคิดว่า
เทกูซังเนี่ยเป็นไลแมนครับ
ใส่เสื้อแดงครับก็เลยหยุดชะงักเมื่อสักครู่ไป
สุดท้ายนี่นะครับก็ให้เทกูไปเปลี่ยนเสื้อซะเลยครับ

ตุลาคม ในเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ

หลังจากผลงานของทีมไม่เป็นไปตามเป้าหมายของสโมสร

จะรับตำแหน่งรักษาการเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนไปก่อน
แล้วก็ฝากผลงานพาทีมจบอันดับสองฤดูกาลที่แล้วครับ

อีกหนึ่งคู่ถล่มประจวบไป ห้าศูนย์ เลยนะครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ชนะเนี่ยก็อาจจะเป็นนัดสุดท้ายของเขาในถิ่นกิเลนพยองครับ
นาทีสิบหกลูกสองครับวงศกรชัยกุลเทวินดึงไปดึงมาแล้วยิงเข้าอีกนะครับ
วงศกรกับวิรเทพเนี่ยไปหลอกนะครับเหมือนจะสื่อสารกันไม่เข้าใจครับเนี่ยครับ
รอกันเหมือนจะทะเลาะกันนะครับสุดท้ายครับเป็นวงศกรเนี่ยกลับมาเตะครับ
เมืองทองปลดล็อกชนะในรอบห้าเกมครับไปอยู่อันดับสิบมีสิบคะแนนนะครับ
หลังเกมมาริโอยูรอฟสกี้ยืนยันว่าตอนแรกถ้าไม่ชนะนะครับ
จะลาออกและสุดท้ายพอได้สามแต้มก็อยู่ทำทีมต่อ
ซึ่งถือว่าฟอร์มการเล่นดีที่สุดในรอบเกือบสองปี
ในความคิดของเขาที่ทำทีมมาก็ขอบคุณบอร์ดบริหารที่
สนับสนุนมาตลอดครับ ผลอีกสองคู่สุโขทัยแพ้ให้กับการท่าเรือ
หนึ่งต่อสาม แล้วก็ราชบุรีครับเสมอกับชลบุรีไปหนึ่งต่อหนึ่ง
ไปดูวอเล็กบอลนะครับในถ้วยตุรกีครับนะครับ
รอบแรกกลุ่ม สี่ นัดที่สามซาริเย่ต้นสังกัดของชัชชุออนโมกศรี
แล้วก็อัชรพรคงยศสองนักวอเล็กบอลหญิงไทย
ที่ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามแต้มเอาชนะ นูลิเฟอร์สามต่อหนึ่งเซตนะครับ
ก็เก็บเพิ่มเป็นหกคะแนนเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย
ในฐานะอันดับสองของกลุ่มผลงานสองนักตบสาวไทยนะครับ
ชุออนทำยี่สิบเอ็ดคะแนนแล้วก็อัชราพรทำไปเก้าคะแนนครับ
แสดงความคิดเห็นเรื่องของการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงของโตโน่เพื่อระดมทุน
ก็คือเรวดีศรีเท้าตำนานลมกรดทีมชาติไทย
ซึ่งเคยไปแข่งขันวิ่งสี่ร้อยเมตรหญิงในโอลิปิกเกมส์
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ที่สหรัฐอเมริกา
ก็คอมเมนต์ตั้งคำถามว่าทำไมหมอฤทธิ์เนี่ย
ไม่คิดวิธีที่จะช่วยหมอและก็พยาบาลให้เหน็ดเหนื่อยน้อยลง
ด้วยวิธีคิดแล้วก็สามัญสำนึกของหมอโอ้โหโพสต์ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ
แล้วก็บอกว่าโตโน่เนี่ยทำเพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ที่ขาดแคลน
ประสงค์หลักก็คือผู้ป่วยนะครับ